คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันนะครับ
ปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ของลูกหนี้กยศ.
เมื่อวานอาจารย์สุภาพคลี่ขจายพูดเรื่องนี้ไปหนึ่งรอบแล้ว
คราวนี้จะมาพูดถึงกรณีที่เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระ
มันมีขั้นตอนการไกล่เกลี่ยเคลียร์หนี้ฮะ
ช่วยเหลือทั้งตัวลูกหนี้เองแล้วก็ช่วยเหลือทั้งคนค้ำประกันด้วย
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพได้เลย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดี อาจารย์ค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊ คครับคุณดาวครับ

หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ขยายความต่อ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่คนที่เป็นลูกหนี้กยศ.
อยู่ในความทุกข์อยู่ในความเครียด
ลูกหลานหลานเราทั้งนั้น ที่เรียนหนังสือจบออกมาแล้ว
ยังหางานทำไม่ได้ก็ตั้งเยอะแยะ
ต้องคอยหลบหลบซ่อนซ่อนเพราะเครียดเรื่องการกู้เงินเป็นหนี้กยศ.
เมื่อวานนี้ผมได้สัมภาษณ์คุณวิวัฒนชัยณกาลสิน
เขาเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานแก้ปัญหาหนี้สินของกองทุนกยศ.
ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแต่งตั้ง
ขอนำเอาตัวเลขมาสรุปให้เห็นภาพอีกทีหนึ่ง
ท่านจะได้เข้าใจว่าสถานการณ์ขณะนี้เป็นยังไง
ผู้ที่กู้เงินเรียนหนังสือจากกยศเนี่ย
รวมแล้วเอาตัวเลขกลมๆนะ สามล้านหกแสนคนเยอะนะครับ
แล้วมีผู้ค้ำอีก เพราะว่า ต้องมีคนค้ำผู้ค้ำเนี่ยอีกสอง
รวมกันแล้วหกล้านสี่ ท่านเห็นไหมครับ
ทีนี้ถ้าไปเจาะดูผู้กู้ ผู้กู้สามล้านหกแสนคนเนี่ย
เป็นคนที่ เป็นคนที่เรียกว่า จบปริญญาตรีมาแล้ว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กู้เงินเรียนทั้งนั้น
แปลว่าในหนึ่งร้อยคนที่จบมาเนี่ย กู้เงินเรียนเสีย แปดสิบสามคน
แล้วในจำนวน สามแสนหกหมื่น คน ที่เป็นผู้กู้เนี่ย สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง

มีลูกหนี้ที่ยังชำระเป็นปกติอยู่
เงื่อนไขเนี่ย หนึ่งล้านกว่าคนเท่านั้น
คือประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนกู้ทั้งหมด
ที่เหลือ ที่เหลือเป็นลูกหนี้ที่ไม่ได้ส่ง

ในจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ท่านดูตัวเลขในจอ
ยังไม่ได้ถูกฟ้องร้อง
ถูกฟ้องร้องแล้วอยู่ในขั้นตอนบังคับคดีแล้ว

ทีนี้ในจำนวนที่ถูกบังคับคดีเนี่ย
ท่านลองดู มีผู้กู้สามแสนหมาย
มีผู้ค้ำสามแสนหมาย
รวมแล้วหกแสนหมายหกแสนครอบครัว

ท่านดูตัวเลขแล้วท่านไม่ต้องเวียนหัว แต่ผมเอามาให้ดูเพื่อจะบอกว่า นี่คือกลุ่มคนที่คุณวิวัฒนชัย ณ กาฬสินธุ์
บอกว่ากระทรวงยุติธรรม กำลังหาทางแก้ไขให้ คลี่คลายปัญหาให้อยู่
เมื่อวานนี้เราจึงเห็นภาพเหมือนที่มาเป็นหัวข่าววันนี้
ไม่ทิ้งลูกหนี้กยศ จับมือแก้ปมทำข้อตกลง
เคลียร์ก่อนจะฟ้อง ข่าวนี้มาจากคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรม
ท่านเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
ระหว่าง กรมคุ้มครองสิทธิ์ กับกองทุนกู้เงิน
เพื่อการศึกษาหรือกยศ.
กรมคุ้มครองสิทธิ์นั่นอธิบดีกรมคุ้มครอง มาเซ็นลงนาม
กยศนั่นผู้จัดการกยศนายชัยณรงค์กัจจปานัน มาร่วมลงนาม
นี่เป็นปรากฏการณ์สำคัญ คุณเรืองศักดิ์สุวารีอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านบอกอย่างนี้
ท่านบอกว่าที่ผ่านมา การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทลูกหนี้กยศ.
ก่อนจะฟ้องคดีเนี่ย ก็ดำเนินการทำพรบไก่เกลี่ย
คำนึงถึงความยินยอมของคู่กรณีเพื่อให้ได้ข้อยุติ
ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนของศาล เพื่อลดปัญหาความขัดแย้ง
ลดค่าใช้จ่าย ในกระบวนการยุติธรรม
แล้วหลังจากลงนามบันทึกข้อตกลงที่ว่านี้แล้วเนี่ย
จะได้ร่วมกัน ท่านฟังนะท่านใช้คำว่า
ที่มีจำนวนหนึ่งล้านรายทั่วประเทศต่อไป
ขณะที่ผู้จัดการกยศเมื่อวานนี้ก็มาร่วมลงนาม
คุณชัยณรงค์ กัจฉปานันท์ ท่านบอกว่ากยศทำบันทึกข้อตกลง และความร่วมมือ กับกรมคุ้มครองสิทธิ์
ในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่กู้ยืม มีหนี้ค้างชำระติดต่อกันหลายงวด
แล้วอาจจะถูกบอกเลิกสัญญาและถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
โดยเปิดโอกาสให้ผู้กู้ยืมยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระการชำระหนี้ของผู้กู้ยืม
ลดค่าใช้จ่ายในกระบวนการยุติธรรม ลดปริมาณคดีที่จะขึ้นสู่ศาล
รวมถึงเป็นการส่งต่อให้โอกาสทางการศึกษา ให้รุ่นต่อไปด้วย
นี่แปลว่าอะไร แปลว่าจากนี้ไปเนี่ยลูกหนี้ที่ผิดนัดชำระ ให้รอที่เขาจะเรียกมาไกล่เกลี่ย
ฉะนั้นสถานการณ์มาถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่า เป็นการแก้ปัญหา ที่ ดีที่สุดแล้ว
คือเปิดช่องทางให้คลี่คลาย คลายความเครียดความทุกข์ของบัณฑิตที่เป็นลูกหนี้
แสนลาย ผู้คุ้มผู้ค้ำอีกสามแสนลาย
อย่าลืมว่าบัณฑิตเหล่านี้เรียนจบมา เรียนจบมาแล้วมีตั้งเยอะแยะที่หางานทำไม่ได้
หรือต้องไปทำงานที่ไม่ต้องอาศัยวุฒิการศึกษา เขาก็เครียดพออยู่แล้ว
แล้วต้องมาเจอคดีความเข้าไปอีก ก็ยิ่งเครียดหนัก
จริงเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูต้นเหตุเนี่ย เราจะไปโทษ นักศึกษาที่เขา
ที่เขาไม่ผ่อนไม่จ่ายก็ไม่ได้ เพราะว่าเยอะนะครับลูกหนี้กยศมากมายที่ต้องเรียกว่า
หลวมตัวกู้เงินกยศ เพราะอะไรครับ คุณวิวัฒนชัยเล่าให้ฟังว่า สถานศึกษาโรงเรียนเนี่ย
เอาโครงการนี้ไปล่อให้เด็ก เข้ามาเรียนโรงเรียนในโรงเรียนของตัวเอง
บอกกับเด็กว่า มีโครงการกู้เงินเรียนอยู่นะ เดี๋ยวโรงเรียนจะจัดการให้
ถ้าเข้ามาเรียนโรงเรียนเราเราจะดำเนินการให้ กู้เงินให้ค้ำประกันให้
เด็กก็เอาสิครับ โรงเรียนที่ได้ นักเรียนเข้ามาโดยประเภทนี้เยอะ
คือเชิญชวนชี้ชวน เพื่อให้โรงเรียนเล็กๆได้มีนักศึกษามากๆกลายเป็นโรงเรียนใหญ่
พอเป็นโรงเรียนใหญ่ผู้อำนวยการ ของโรงเรียนเล็กก็กลายเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนใหญ่
มีสง่าราศีมีอะไรขึ้นมาเยอะ อันนี้ครับ ที่เป็นเหตุผลว่าเออ ทำไมครูคนเดียวเนี่ย
จึงเป็นผู้ค้ำประกันเซ็นให้เด็กถึงหกสิบคน มันเป็นไปได้ยังไงครับ
ก็นี่ไง ไปล่อใจเด็ก เรื่องนี้สุดท้ายขึ้นมา
ก็มาเป็นผลกรรมของเยาวชน ฉะนั้นวันนี้ ถูกต้องแล้วครับ
ที่หยิบยกปัญหาหมักหมมนี้มาสางกันเสียทีหนึ่ง ปล่อยให้เยาวชนคนที่จบปริญญา
จมอยู่กับกองทุกข์ จมอยู่กับความเครียด ไม่ไหว ไม่ไหว
ในขณะเดียวกัน คนที่เป็นลูกหนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ย

เพราะ จะได้เอาเงินที่คุณยอมไปจ่ายเนี่ย ส่งต่อไปถึงให้คนรุ่นหล่นต่อไปเข้ามากู้
ถ้าไปคาราคาซังไม่จ่ายกันหมด รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนใส่ลงไปในกองทุนล่ะ
คนที่จะมาเรียนรุ่นต่อต่อไปก็เรียนไม่ได้กู้ไม่ได้
ฉะนั้นเมื่อกระทรวงยุติธรรม ลงมาถึงขนาดนี้มาทำแบบนี้แล้ว
ต้องให้ความร่วมมือกันนะครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ